ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานวิวาของเปาปาวลีและหนุ่มเอิร์ธลูกปากกิ๊กนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานเนี่ยบรรยากาศชื่นมืดมีแต่คนรักเอิร์ทมีแต่คนรักเป่า
แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ากว่าจะเห็นภาพหวานสวยงามแบบนี้เนี่ย
มันมีเบื้องหลังนะคะคุณผู้ชมคือมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับคู่บ่าวสาวคู่นี้
เหตุเนี่ยมันมาจากเจ้าบ่าวคุณเอิร์ทการเกียรติกิจเจริญลูกชายของปากิ๊ก
เขาโพสต์บอกเอาไว้ก่อนงานแต่งงานว่าตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว
จนถึงก่อนวันงานบ่าวสาวเนี่ยยังไม่เห็นชุดเลย
แล้วก็แท็กร้านชุดแต่งงานร้านหนึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะ
คุณเอิร์ทโพสต์อัปเดตต่อว่ากระทั่งวันงานซึ่งก็คือเมื่อวานนี้
สูตรเจ้าบ่าวสั่งตัดไปก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นเฮ้ย
จนสุดท้ายค่ะบ่าวสาวก็ต้องไปเช่าใหม่จากอีกร้านหนึ่ง
เพื่อให้ทันร่วมพิธีพร้อมกับทิ้งท้ายไปถึงร้านคู่กรณีว่า
เจ้าสาวที่จะใส่ตอนเข้าโบสถ์ตามแบบศาสนาคริสต์เนี่ย
ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะว่าเราจะใช้ห้องเสื้อของใคร
เพราะจนถึงปัจจุบันที่สั่งตัดไปก็ยังไม่เห็นเลย
บันเทิงไทยรัฐก็ได้สอบถามไปยังเปล่าปาวลีเองก็ตอบมานะคะว่า
เป็นไปตามที่คุณเอิร์ทพูดทุกอย่างเลยตอนนี้กำลังให้คนที่รู้จักติดต่อเพื่อเคลียร์กับคู่กรณี
ซึ่งทราบมาว่าตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศ
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวเปล่าจะมาแจ้งเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนร้านตัดชุดแต่งงานคู่กรณีเนี่ยทีมข่าวของเราก็ได้ติดตามไปติดต่อไป
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทางร้านเขาโพสต์ไว้ในเพจของร้าน
แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้นะคะคือเอาจริงนะ วันงานแต่งเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นวันที่สำคัญ
ของใครก็ตามใครแต่งงานเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้แต่งกันบ่อยมันแต่งแค่ครั้งเดียว
และถือว่าเป็นวันที่สำคัญแล้วชุดนี้เขาสั่งตัดเมื่อตุลาปีที่แล้วมันเป็นไปได้เหรอที่แบบก่อนวันงานแต่งเนี่ยยังไม่ได้ชุดเลย
พอติดต่อไปที่ร้านคู่กรณีปรากฏว่าร้านคู่กรณีบอกว่าอยู่ต่างประเทศ
แล้วพอไปลองร้านที่ชุดนะพอพอไปลองชุดที่ร้านนะเขาบอกว่าเลยบอกว่าต้องรอนะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยกว่าจะมีการทำชุดกว่าจะได้มีการพูดคุยว่าทำชุดยังไงรอนานมากเลย
ไม่ได้ใส่ประเด็นคือสุดท้ายก็ไม่ได้ใส่ก็ต้องไปเช่าของร้านอื่นมาใส่

อันนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะเดี๋ยวรอตามกันต่อไปละกันนะคะเรื่องนี้นะ
ก็ขอโวยพรแล้วกันนะคะอยากให้มีลูกเร็วด้วยนะคะ